ข่าวต่อไปผู้ชายคนนี้ไปร้านสังขพันธ์ครับแต่ว่าไม่ได้ไปซื้อของจะถวายพระ

จุดไฟเผาองค์พระพุทธรูปที่อยู่หน้าร้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับ

คุณตั้งคำถามเหมือนที่คุณผู้ชมเขาตั้งคำถามเลย แล้วถามพร้อมกันเลย
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้พูดจริงนะฮะ
ภาพจากวงจรปิดนะครับจะเห็นชายสวมเสื้อแขนยาวสีดำครับ
มีฮูตคลุมศีรษะสวมกางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะ
เดินตรงเข้ามาที่หน้าร้านสังขพันธ์ที่เปิดที่ปิดอยู่นะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงทุ่มเสร็จแล้วร้านปิดแล้วนะครับ
คือหน้าร้านก็มีพระพุทธรูปที่เจ้าของร้านเนี่ย
พอเก็บร้านก็เอาผ้าใบเอาพลาสติกคลุมเอาไว้
พอมาถึงก็หันดูรัดเราดูเห็นปลอดคนก็จุดไฟเผาด้านด้านข้างขององค์พระเลย
แล้วก็รีบหนีไปจนมีคนเห็นว่าไฟไหม้จึงนำถังดับเพลิงเนี่ยมาช่วยกันฉีดดับไฟครับ
แต่ก็ไม่สามารถใช้การได้ทำให้ไฟลามไหม้พลาสติกทั้งผืน
และพระพุทธรูปได้รับความเสียหายซึ่งดูจากพฤติการแล้วเนี่ยนะฮะ
เหมือนชายคนนี้เนี่ยตั้งใจมาเลยตั้งใจมาก่อเหตุเลย
คลิปนี้นะครับเพจวารินชำราบบ้านเห่านำมาโพสต์เพื่อเตือนภัย
และให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแสตามหาคนก่อเหตุที่หน้าร้านสมัยสมัยใหม่สังขพันธ์
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มีคนแจ้งเบาะแสเข้ามาบอกว่า
ชายคนนี้นะ ลักษณะคล้ายคนดมกาว
ก่อนหน้านี้เจออยู่หน้าตลาดโต้รุ่งวารินห่างจากจุดเกิดเหตุสักสามร้อยเมตรได้
เมื่อเอาภาพที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้มาเทียบกันครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่ารูปร่างการแต่งกายสัญลักษณ์ตรงอกเสื้อ
เหมือนจะเป็นคนคนเดียวกันนะคุณผู้ชมลองเทียบดูหน่อย
บอกหน่อยว่าเหมือนไหมไอ้ขอบเสื้อข้างล่างก็เหมือนจะใช่เลยนะ
ขณะที่ตำรวจสภ.วารินชำราบนะครับทราบเรื่องแล้วก็ลงพื้นที่ออกติดตามตัวแล้วนะครับ
คาดว่าจะหาตัวได้ไม่ยากส่วนสาเหตุยังไม่ทราบว่า
มาทำแบบนี้เพื่ออะไรแบบที่คุณสองคนอุทานไปตอนต้นข่าว
เมาสารระเหยหรือเปล่าหรือว่าโกรธอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะครับ